มาดูความคืบหน้าอีกหนึ่งคดีที่เกิดขึ้นนะครับ
กรณีสังหารโหดหญิงสาวชาวลาวสองคนนะครับ
หลังจากนั้นก็นำศพไปทิ้งที่ป่าละเมาะ
ตอนนี้ตำรวจกาฬสินธุ์นั้นสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุได้แล้วนะครับ

ส่วนผู้จ้างวานก็เป็นหญิงสาวชาวลาวเช่นเดียวกันครับ
สาเหตุเบื้องต้นคาดว่าน่าจะมาจากปมความขัดแย้งเรื่องธุรกิจ
เจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานพิเศษครับ
สองสาวชาวลาวที่เสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรม
ทำพิธีเรียกวิญญาณกลับบ้านณที่เกิดเหตุ
บริเวณป่าละเมาะในอำเภอกุชินารายจังหวัดกาลสิน

ก่อนจะทำเรื่องนำศพกลับบ้านเกิด

ประกอบด้วยตำรวจภูทรกุชินารายตำรวจภูทรกรสิน
และกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูทรภาคสี่
กลุ่มคนร้ายที่ร่วมกันก่อเหตุได้ทั้งหมด ห้า คน
เป็นชาวไทยชายสามคนหญิงสองคน

ส่วนผู้จ้างวานเป็นหญิงชาวลาวอายุ สามสิบหก ปี
ยังคงหลบหนีการจับกลุ่ม
โดยเหตุเกิดเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมา
มีผู้พบศพหญิงสองคนบริเวณป่าละเมาะข้างโกดังเก็บปุ๋ย
หมู่สิบเอ็ดตะบนกุฎว้าอำเภอกุชินาราย
สอบสวนทราบว่าผู้ตายคือนางจันสมรเสนศักดา

และนางกองพรมมาลีอายุสี่สิบปี

ภูธรภาคสี่ดำเนินการสืบสวนจับกลุ่มคนร้ายให้ได้โดยเร็ว เนื่องจากเป็นคดีสะเทือนขวัญปร
เดินทางเข้าประเทศไทยผ่านด่านพรมแดนมุกดาหาร

ล่อลวงผู้ตายขึ้นรถยนต์สองคัน

แล้วใช้ปืนยิงผู้ตายทั้งสองจนเสียชีวิต
แล้วนำศพไปทิ้งที่ป่าละเมาะอำเภอกุชินาราย

ชุดสืบสวนสามารถจับกลุ่มกลุ่มคนร้ายได้ ห้า คน
ตามหมายจับของศาลจังหวัดกรสิน
พร้อมรถยนต์ที่ใช้ก่อเหตุสองคัน

นำตัวไปดำเนินคดีในข้อหา
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน

เพื่อปิดบังเหตุแห่งการตาย

โดยต้องการฆ่านางจันสมรเพียงคนเดียว

ส่วนสาเหตุเชื่อว่าเกิดจากความแค้นส่วนตัว

จะได้เร่งรัดดำเนินการตามกฎหมาย
ว่าด้วยการส่งผู้ร้ายข้ามแดนต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน